เรื่องไหนคงไม่ร้อนแรงสำหรับข่าวกีฬาเท่ากับเรื่องของล้มบอล
ผมว่าจริงวันนี้เป็นเรื่องหลักเลยนะ
ผมว่าน่าจะแซงทุกเรื่องนะเป็นเรื่องหลักที่จะต้องพาดหัวกันเลยนะครับ
เพราะว่ามันก็ไม่เคยมีเกิดขึ้นที่จะมีการแถลงข่าว
ซึ่งผมเชื่อว่านักข่าววันนี้ไม่ใช่แค่สายกีฬา

เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ที่เกิดขึ้นแบบเป็นรูปธรรมครั้งแรกเลยนะ
ที่จะมีการเปิดเผยชื่อว่าใครมีส่วนเกี่ยวข้องบ้าง

ล่าสุดเนี่ยมันก็คือว่าบ่ายวันนี้ก็คือมีสิบสองรายชื่อจากข่าวที่ออกมาล่าสุดนะครับ
ซึ่งเราพอรู้มาบ้างระแคะระคายบ้างว่าใครมีชื่อหลุดออกมาบ้าง
แต่เพียงแค่ว่าเดี๋ยวรอแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ
ซึ่งแน่นอนนะครับคือกระบวนการในการล้มบอลเนี่ยหรือว่าล็อกผลการแข่งขันเนี่ย
คือมันก็จะไปเอี่ยวเรื่องของการพนันในยุคนี้อยู่แล้ว
แต่ว่าตั้งแต่ยุคเริ่มต้นจริงแล้วมันก็มีจุดเริ่มต้นหลายแบบ
เดี๋ยวนี้เล่าให้ฟังแต่ว่าอย่างแรกนะครับไปติดตามกันก่อนนะครับ
กับการที่พลตรวจเอกสมยศเนี่ยได้บอกไว้นะครับว่า
เบื้องต้นนะครับสิบสองคนที่จะถูกเปิดเผยออกมานะครับ
จะเป็นอย่างไรสำหรับเรื่องของการล็อกผลการแข่งขันครับ
เราทำงานร่วมกันมาเกือบปีนะครับ พยายาม รวบรวมพยานหลักฐานอย่างละเอียดถี่ถ้วนและรอบคอบที่สำคัญคือจะต้องไม่มีการกลั่นแกล้งให้ร้ายป้ายสีใคร สุดท้ายเราก็
พยานหลักฐานที่สามารถจะดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับการกำหนดผลการแข่งขันกีฬา
อันนี้ก็คือเนื้อหาที่วันนี้

กันนะครับก็เชื่อว่าหลายช่องก็คงจะให้ความสำคัญกันอยู่แล้ว
จะแถลงแล้วเปิดชื่อออกมาชัดเลยนะฮะ

เพราะว่าสิบสองคนนี้จะเป็นชุดแรก
แต่ถ้าเกิดว่าสิบสองคนนี้มีการซัดทอดต่อไปล่ะ
มันก็จะมีวงกว้างเพราะว่าผมเชื่อว่ามันไม่ได้มีแค่สิบสองคนนี้หรอก
แต่เพียงแค่ว่าสิบสองคนนี้อาจจะเชื่อมโยงกันแล้ว
มีความพอดิบพอดีในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาพอดี
แล้วเขาบอกว่าต้องดูไปว่าเป็นเข้าข่ายของขบวนการอะไรหรือเปล่า
รับแทงพนันอะไรในต่างประเทศเลยนะ
คือในย่านอาเซียนนะครับต้องเล่าให้ทั้งสองท่านฟังและคุณผู้ชมด้วย
ก่อนหน้านี้เนี่ยลีกของเวียดนามสิงคโปร์มาเลเซียเขาดีกว่าเรา
แล้วเขาก็มาพังเพราะเรื่องนี้ไปแล้วเรื่องของการพนันต่อกัน
แล้วก็มีเรื่องของการจ้างวานนักเตะผู้เล่น
แล้วก็รวมถึงนี่แหละผู้ตัดสินที่เป็นโจทย์สำคัญนะครับ

แล้วก็มีองค์กรนะครับอย่างพวกตำรวจสากลอินเตอร์โพลเขาก็ไปจัดการ
แต่ว่าอันนี้ต้องชื่นชมถ้าเกิดว่าในรายชื่อที่นายกพูดเมื่อสักครู่

เช่นคุณสุดสกุลยิงลักษณะแบบนี้ได้กี่ครั้ง

มงแบบนี้กี่ครั้งมีความสามารถเลี้ยงหลบได้กี่ครั้ง

ทำไม่ได้เหมือนที่เคยทำ แบบนี้
ซึ่งจริงมันเป็นการสังเกตด้วยตาจริงแล้วเนี่ย

การที่เรามีการล้มบ่อนหรือว่าล็อกผลการแข่งขันมันเกิดขึ้น

มันเริ่มต้นจากการที่แฟนมวย

พูดตรงเล่นการพนันเล่นมวยแล้วเสียมวยออกมา

หรือว่าบางทีมวยต่อยทีหลังก็มาแวะเล่นฟุตบอลก่อนในสนามฟุตบอล

แล้วก็จ่ายเงินตรงนั้นเล่นเหมือนที่เล่นมวยกันเลย

พอเสร็จปั๊บเนี่ยผลการแข่งขันได้ดั่งใจของแฟนบอล

ก็มีการเข้าไปทำความสนิทชิดเชื้อ
คุณสืบสกุลคุณเล่นดีมากเลยเกมนี้

ครั้งหน้านะเล่นแบบนี้เลย

จะเที่ยวจะกินอะไรทุกอย่างเดี๋ยวดูแลให้

สมัยก่อนคือรายได้มันไม่ได้เป็นหลักแสนหลักล้านไง

แล้วนี่พอมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะ

ความผูกพันระหว่างนักเรียนกับครูที่
แต่ก่อนครูกับนักเรียนก็จะเป็นโค้ชกันตั้งแต่สมัยเรียน
พอขึ้นมาขึ้นมาเป็นนักเตะอาชีพ
นั้นที่เป็นนักเตะที่เหมือนกับกึ่งอาชีพแล้วกัน
ไม่ได้อาชีพสมัยนี้ก็มีความผูกพันกัน
บางทีแค่ครูบอกว่าช่วยครูได้ไหม

ไม่ใช่ว่าคุณครูสอนนักเรียนไม่ดีแบบนี้ไม่ใช่

ทีมทีมหนึ่งตอนแรกผมก็งง

แต่จริงว่าข้อมูลที่เปิดเผยออกมาจากท่านพลตำรวจเอกสมยศบอกว่า
ก็จะมีการซื้อแบบกองหลังสักสองคนซื้อประตู
ตำแหน่งเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วคือผู้สาประตู
แค่สมมุติว่ายิงบอลใกล้มือแล้วเนี่ย
ผมแค่หุบมือลงไปเนี่ยฟุตบอลผ่านมือเนี่ยมันดูไม่ออกนะครับ
มันดูไม่ออกจริงเพราะสมัยก่อนมันไม่มีการถ่ายทอด
แต่สมัยนี้มันมีไงพอมันมีมันก็ดูออกแล้ว
ลูกแบบนี้เนี่ยคือมันพลาดได้แบบตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ
แต่ผู้สาประตูเนี่ยคือถ้าเกิดว่าตำแหน่งนี้จะพลาดเนี่ย
มันเกิดขึ้นได้ตลอดลูก error ที่แบบว่ามันเป็นแบบ
มันมีลูกของความประมาทก็มีครับมันเลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเนียน
แต่กองหลังนี่ก็เคยเล่นขาดแบบนี้ก็เตะสกัดพลาดก็มี
แล้วข้อมูลที่ออกมาไม่ใช่หลีกเล็กใช่ไหมคุณ

ลีกสูงสุดเลยจริงมันล้มได้ทุกตำแหน่ง
ถ้าเกิดจะจ้างวานนะครับกองหน้าเนี่ยโอ้โหจริงก็ง่ายก็ยิงทิ้งยิงคว่างไป
ไม่ต้องมีสกอร์กองกลางเคยกองกลางนี่เคยเปิดบอลแม่นเนี่ยนะครับ
เคยเปิดบอลแม่นเปิดพุ่งไปข้างหน้าเนี่ย

ภาษาฟุตบอลก็คือเปิดจากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้าย
ไม่ได้เปิดไปข้างหน้าเปิดข้ามไปข้ามมา

มันจะมีขั้นตอนเรื่องของการพนันจากเว็บไซต์เข้ามา

เอ๊ะเกมวันนี้ทำไมทีมนี้ต้องชนะมากกว่า สอง ลูกอ่า อ่า ถึงจะประสบความสำเร็จแต่ว่า มันสามารถเกิดเกิดเป็นสกอร์กันได้จริงซึ่งมันไม่ น่ายิงเออ เออเออ เออเออมันมันมีผลต่อ ตาราง คะแนน ใช่ครับ
ได้กับบาง บางทียิงกันบอกโหเจ็ดแปดลูกเลยครับ แบบนั้นนะครับก็มันเคยเกิดขึ้นเป็นเรื่องเล่า ทำไมช่วงท้ายมายิงกันเยอะจัง จะเอาผลประตูได้เสีย
จริงมันโอ้โหถ้าเล่ามันนานมากแล้วก็จะต้องไปพาดพิงถึงบุคคลในอดีตซึ่ง
ซึ่งมันก็คงไม่ควรต้องพูดถึงแล้ว ผมว่าเอามองปัจจุบันในวันนี้บ่ายสองเดี๋ยวเรามาขยายความกันต่อนะครับ
เรื่องนี้ดีกว่านะครับ เรื่องนี้คุยกันมันเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณเจมาขยายความ ได้เลยนะครับ
มันก็มีบทลงโทษตามพระราชบัญญัติส่งเสริมกีฬาอาชีพไปแล้ว

ก็ตามมาตราที่ หกสิบสี่ถึงหกสิบหก นะครับ
ก็คือโทษเนี่ยจำคุกไม่เกินห้าปีปรับ
ปรับเงินนะครับสองแสนถึงห้าแสนบาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับ

หกสิบเจ็ด ก็คือถ้าเป็นล็อกผลสำหรับผู้ตัดสิน
สำผู้สินเนี่ยจะโดนจำคุกต่ำสุดคือหนึ่งปี
แล้วก็สูงสุดสิบปีปรับสามแสนนะครับต่ำสุด
แล้วก็สูงสุดเนี่ยหกแสนบาทหรือว่าทั้งจำคุกแล้วก็
หน้านี้ในวงการฟุตบอลถ้าพูดถึงเรื่องของผู้ตัดสิน
แล้วก็เกี่ยวกับผลของการแข่งขันก็ได้ยินมาเป็นระยะ
แต่อันนี้น่าจะเป็นเรื่องของทั้งขบวนการเลย
ชัดเจนที่สุดแล้วนะครับเดี๋ยวลองติดตามกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ